คุณผู้ชมครับมีเรื่องที่ต้องบอกว่า

คือหนูน้อยคนหนึ่งอายุแปดขวบนะฮะเป็นเด็กผู้ชาย

ความจริงวันนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ที่ทำงานอยู่กรุงเทพ
แล้วฝากลูกให้ตากับยายเลี้ยงเนี่ยอยู่ที่บุรีรำเนี่ยเนี่ย

ปรากฏว่ามาถึงเนี่ยได้เจอแค่งานศพนะฮะ
เพราะตาเนี่ยพาหลานนะออกไปเก็บดอกบัวเก็บหอย
โดยใช้กระบะผสมปูนเป็นเรือแทน

นี่เศร้ากันทั้งบ้านเลยนะฮะ

ของเด็กชายวัยแปดขวบกลับมาเนี่ย
คือนี่ตั้งใจว่าจะมารับลูกชายมาอยู่ด้วยที่กรุงเทพแล้วนะ
กลายเป็นว่าต้องมางานศพของลูกชายแทนนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่น่าจะเป็นคุณยายแล้วก็ญาติพี่น้องต่างนะครับท่านผู้ชมครับ
คือ ภรรยาของผู้ตายแล้วก็ยายของผู้ตายด้วยนะ
ผู้ตายชื่อนายถวินอายุห้าสิบกับน้องคอนโดเด็กชายวัยแปดขวบ นะ
ก็คือคุณยายบุญรอดเนี่ยบอกว่าตากับหลานชายเนี่ยวันนี้ เขาชวนกันออกไป ลากกระบะผสมปูน
เอามานั่งแทนเรือลงไปในสระในอ่างน้ำเพื่อไปเก็บบัวไปงมหอย เมื่อช่วงบ่ายสองนะฮะ
ในท้องที่สภ.คูเมืองนะฮะตรงนี้เป็นสระบัวขนาดใหญ่ในพื้นที่บ้านหนองขวางที่ตำบลพรสำราญที่จังหวัดบุรีรัมย์
นี่ฮะตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะยายเนี่ยบอกว่าตาก็ออกไปกับหลานชายนะไปเก็บบัวไปงมหอยเดี๋ยวพ่อกับแม่จะมา
จะมาจากกรุงเทพ ตอนนั้นยายบอกยายนั่งอยู่ริมสระ ยังเห็นน้องคอนโดหลานชายเนี่ยโบกมือให้ยายอยู่เลยเหมือนกับดีใจมีความสุขมาก เพราะว่าน้องก็เคยนั่งกระบะผสมปูนเนี่ยลงสระกับตามาแล้ว กระบะผสมปูนเดี๋ยวจะให้ดูนี่แบบนี้ฮะ นั่งอย่างเงี้ยแหละเขาก็จะพายแทนเรือออกไป ไปเก็บบัวไปเก็บหอยงมหอยอะไรประมาณอย่างนั้น ยายบอกว่า อืม

คือญาติญาติก็วันนี้ก็ตั้งศพอยู่ที่บ้านนั่นแหละครับทั้งตาทั้งหลานชาย ยายบอกเสียใจจริงๆไม่คิดว่าจะมีเรื่องสูญเสียแบบนี้โดยเฉพาะหลานชายคือน้องคอนโดวันนี้เนี่ยนะฮะคือวันที่พ่อกับแม่ที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ จะกลับมารับหลานชายเนี่ยไปอยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกที่กรุงเทพ กลายเป็นว่ามาถึงเนี่ยคือ
งานศพลูกชายฮะ ก็เก็บไว้เขาว่าเขาเขาก็สิไปเที่ยวกับพ่อกับแม่เขา คือน้องก็คือมีอาการดีใจใช่ไหม แม่นก็ดีใจว่าสิไปหาพ่อแม่อันนี้ก็ว่าสิ
คุณแม่ของน้องคอนโดนะครับคุณแม่ชื่อแพรวนภาอายุยี่สิบเจ็ดนะครับ
แม่บอกว่าโอ้โหมันทำใจลำบากเหลือเกินรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือหนึ่งก็คือสูญเสียลูกชายสองก็คืออีกคนนึงก็พ่อของตัวเองนะฮะ
คือมาถึงเนี่ยยังไม่ทันได้เห็นหน้าลูกชายเลยนี่นัดกันไว้ว่าวันนี้แม่จะกลับมารับนะ
ที่อยู่กับตากับยายมาเนี่ยจนแปดขวบเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมารับไปอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพแล้ว
พ่อแม่ลูก ช่วงปิดเทอมเนี่ยเดี๋ยวจะมารับไปอยู่ด้วยกันสุดท้ายนี่ลูกเสียชีวิต
น้องบอกว่าถ้าให้แม่มารับเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วจะให้แม่มารับ

ไม่มีอะไรเลยค่ะ

แรกแม่บอกว่าจะไม่กลับมา จะกลับสิ้นเดือนครั้งเดียวเลย
เขาก็เออรอเก็บกระเป๋าไว้รอ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วฮะ
ทุกคนก็ยากจะทำใจนะครับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ
ผู้ใหญ่แวร์ ผู้ใหญ่แวร์บอกว่าที่หมู่หนึ่งบ้านหนองขวางเนี่ย
จะมีสระบัวเนื้อที่กว้างใหญ่ประมาณสิบไร่ น้ำนี่ลึกสามเมตร
แต่ช่วงนี้น้ำมันลดแต่ลดแล้วยังลึกสองเมตรนะนี่

ชาวบ้านก็จะไปเก็บดอกบัวกันบางทีก็ไปหาปลาหาหอย
อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะใช้เนี่ยแทนเรือ ก็คือกระบะผสมปูนนะ
ก็จะนั่งแล้วก็พายไปกันก็คิดว่าช่วงนี้ดอกบัวอาจจะแน่น
พอพายยากเนี่ยจังหวะที่เสียหลักกระบะพลิกคว่ำ
ตกน้ำลงไปทั้งคู่เนี่ยตาก็อาจจะพยายามช่วยหลานชาย
แต่ตาเองก็อาจจะหมดแรงแล้วอาจจะไปพวกกิ่งก้านของบัวที่มันอยู่ใต้น้ำเนี่ย

ก็เลยจมน้ำเสียชีวิตทั้งคู่เลยฮะ